อีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องวางมวยกันริมถนนวิภาวดีรังสิตคุณผู้ชม
คือคนขี่มอเตอร์ไซค์เขาไม่พอใจที่รถเมย์ขับเบียดเขา
ก็เลยตะลุมบอลกันไปชมภาพครับ

คือท่าแรกมานี่หัวติดพื้นกัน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
เนี่ยฮะ แม้แต่ กระโดดตัวลอย
กระโดดกลับมาถีบอีกนะ หลุดออกมาจากหนังกำลังภายใน
เอออะนะฮะก็เป็นเหตุการณ์ที่คนขับรถเมย์ชกต่อยกันกับชายเสื้อดำเนี่ย
ซึ่งเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์จอดอยู่ที่ป้ายรถเมย์ตรงหน้าวัดเสมียน
คุณผู้ชมนึกภาพตามไปด้วยในคลิปเนี่ยทั้งคู่ทะเลาะกันแบบโอ้โห
เอาเป็นเอาตายอะครับอยู่ป้ายรถเมย์นะซึ่งซึ่งช่วงต้นคลิปจะเห็นว่าฝ่ายคนขับรถเมย์ล้มหงายอยู่นะ
เหมือนเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำไปแล้ว ฝ่ายคนขี่มอไซค์เหมือนแบบได้เชิงแล้วอะ ใช่
ขึ้นคล่อมแล้วอะนะขณะที่คนขี่มอเตอร์ไซค์ก็พยายามกดหัวคนคนขับรถเมย์เอาไว้
แต่ผู้หญิงซึ่งเป็นกระเป๋ารถเมย์เนี่ยไปช่วย ดึงกางเกงของคนขี่มอเตอร์ไซค์ออกมา มาดึงไว้
แล้วก็ล้มหงายคว่ำไป พอคนขับรถเมย์ลุกขึ้นมาได้โอ้โหทีนี้รัวหมัดใส่กับเตะ
ไม่ยั้งวิ่งหนีขึ้นรถเมย์แถมยังกระโดดกลับมากระโดดถีบตัวลอยใส่หน้าคนขี่มอไซค์อีกครับ
แล้วก็ขึ้นรถไปเลย ส่วนกระเป๋ารถเมย์ก็รีบตามขึ้นไปพร้อมกับมีผู้หญิงเสื้อน้ำตาลอีกคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นผู้โดยสารในรถก็เลยมีคนตะโกนบอกว่าปิดประตูซะ
แล้วรีบออกไปเพราะว่าเดี๋ยวคนขี่รถมอไซค์จะตามขึ้นไปอีกนะครับ
ขณะที่ทั้งคู่เปิดศึกชกต่อยกันอยู่ชนละมุนเนี่ยชาวบ้านตะโกนห้ามแล้ว
มีคนเห็นเหตุการณ์หลายคนพยายามเข้าไปแยกแล้วทั้งวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างก็เข้าไปช่วย
พนักงานส่งของเสื้อส้มเองยกมือไหว้ขอโทษให้เขาเลิกทะเลาะกัน
ก็ไม่ยอมแยกกันเนี่ยฮะมีพนักงานเสื้อส้มไปช่วย

เพจที่ชื่อว่าปราการมุมมืดมีโพสต์คลิปข้อความบอกว่า

เป็นคลิปที่คนที่เขายืนอยู่ข้างล่างเนี่ยถ่ายเอาไว้ได้
ส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่าขสมก นะเปิดเผยว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น ยี่สิบหก มกราคมที่ป้ายรถเมล์หน้าวัดเสมียนนารี ถนนวิภาวดี
รถเมคันนี้คือสายห้าหนึ่งศูนย์วิ่ง ธรรมศาสตร์รังสิตไปอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะ
จากการสอบถามคนขับเขาบอกว่า คู่กรณีคือจะขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเบียดข้างซ้าย
แต่ช่องซ้ายมันแคบทำให้เบียดไม่ได้
คนขี่มอเตอร์ไซค์ก็เลยไม่พอใจกระทั่งรถเมย์จอดรับส่งผู้โดยสาร
คนขี่มอเตอร์ไซค์ก็เลยขึ้นไปบนรถแล้วนะแล้วก็ไปต่อยคนขับรถเมย์
แล้วก็ลากลงมาชกต่อยกันข้างล่างต่อตามที่ปรากฏในคลิป
ซึ่งเราเห็นมันเป็นช่วงกลางเหตุการณ์แล้ว
เรื่องต้นคนขับรถเมย์ก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้
แล้วก็ส่วนมาตรการเนี่ยขอสมกรก็จะมีการสอบสวนเพื่อลงโทษกันต่อไป
ซึ่งบทลงโทษเนี่ยออกมาแล้วนะคะคุณผู้ชมเพราะเขาบอกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
มันส่งผลต่อภาพลักษณ์ขอสมกเลยตัดสินใจลงโทษย้ายโชเฟอร์คนนี้ค่ะ
ไปขับรถโดยสารในเส้นทางสาย เก้าสิบห้าก ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วค่ะ
แล้วก็มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนเพื่อให้เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับองค์การด้วย
แต่ว่าถ้ามันเป็นไปอย่างที่คนขับรถเมย์บอกคือก็คนนี้เสื้อดำขึ้นไปต่อยเขาบนรถเลย
มันก็ควรจะให้ความเป็นธรรมด้วยเพราะว่าเขาเป็นคนถูกกระทำก่อน
แล้วชาวบ้านก็บอกว่าก็รถมอไซค์พยายามเบียดเข้าไปก่อนด้วยซ้ำไป
คืออันนี้อย่างที่บอกว่าที่เราบอกกันเสมอค่ะว่าหนึ่งอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสิน
ว่าจะเป็นเหตุการณ์ใดเราจะถูกเราจะผิดก็ตาม ครับ
ถ้าสมมุติว่าเป็นไปตามที่โชเฟอร์คนขับรถเมย์บอกจริงว่าเขาโดนขึ้นมาต่อยก่อน
สิ่งที่เขาต้องทำคือแจ้งตำรวจถูกต้องเพราะว่าถ้าลงมาตะลุมบอลแบบนี้ค่ะ
แม้ว่าจะเป็นการป้องกันตัวแต่ถ้ากระโดดถีบอะไรก็ดี
มันคือคนมองมันก็รู้สึกว่าอ้าวทำไมมาทะเลาะกันแบบนี้อะ
ผู้โดยสารยังนั่งรออยู่เต็มคันรถเลยแบบนั้นคือ
ดีนะไม่มีไม้ไม่มีปืนไม่มีมีดนะไม่งั้นนะหนักกว่านี้อีก
คืออย่างที่บอกนะคะไม่ใช่เรื่องแพ้ชนะไม่ใช่เรื่องว่าฉันผิดเธอถูก
มันคือเรื่องความปลอดภัยของตัวเองเอาอย่างนี้ดีกว่า
ความปลอดภัยของตัวเองมาอันดับหนึ่ง
ความปลอดภัยของผู้โดยสารแล้วก็ของคนรอบข้างด้วย
ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้โทรหนึ่งเก้าหนึ่งเลยเรียกตำรวจให้มาจับเลย
เพราะว่าอันนี้มันก็คือเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายนะคะ